เริ่มกันที่เรื่องราวสุดช็อกวงการลูกหนังโลกครับ

ตัดสินใจอำลาทีมชาติอาเจนติน่านะครับ
หลังจากที่แพ้ให้กับทางด้านชิลี
ในศึกโคปาอเมริกาเซนเตนาริโอ

ในรอบชิงชนะเลิศนั้นต้องดวนลูกโทษที่จุดโทษ
สุดท้ายเมซี่ก็ยิงไม่เข้าแล้วก็แพ้ชิลีไปอย่างเจ็บปวดครับ
เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับตามเวลาของไทยเนี่ยครับ
อาเจนติน่าดวนจุดโทษแพ้ชิลีไป
ต่อสี่ ในรอบชิงชนะเลิศนะครับ
เมซี่ยิงให้กับอาเจนติน่านะครับ

แล้วสุดท้ายนักเตะของอาเจริน่าอีกคนก็ยิงไม่เข้า
สุดท้ายก็แพ้ให้กับชิลีไปครับ
ในศึกโคปาอเมริกาฉลองครบรอบ หนึ่งร้อย ปี
ซึ่งเมซี่นั้นก็ประกาศเลิกเล่นให้กับทีมชาติอาเจนติน่าทันทีนะครับ
ระหว่างที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากจบเกมครับ
โดยยอดนักเตะวัยยี่สิบเก้าปีนะครับ
กล่าวว่าตลอด สิบเอ็ด ปีที่รับใช้ทีมชาตินั้น

เพื่อที่จะคว้าแชมป์รายการใหญ่ร่วมกับทีมชาติอาเจนติน่า
แต่สุดท้ายก็ผิดหวังทั้งสี่ครั้งที่ได้เข้าชิงชนะเลิศนะครับ
เขาจึงคิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ควรจะต้องหันหลังให้กับทีมชาติอาเจนติน่า
ซึ่งเขานั้นบอกว่าไม่มีวาสนาพอที่จะประสบความสำเร็จนะครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นการหันหลังให้กับทีมชาติของเมซี่
ก็ทำให้นักเตะคนอื่นในอาเจนติน่า
อย่างมัสเคราโนกุลอเกโรดิมาเรียและลาเวซี่
มีข่าวเหมือนกันว่าอาจจะอำลาทีมชาติด้วยเหมือนกันนะครับ

ตลอด สิบเอ็ด ปี นับตั้งแต่ลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของอาร์เจนตินาครับเมื่อปี สองพันห้า
โดยเขาพาทีมฟ้าขาวครับเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการใหญ่ได้ถึง สี่ ครั้งนะครับตลอด เก้า ปีหลังสุด
แต่จบลงด้วยตำแหน่งรองแชมป์ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ ที่บราซิลที่แพ้ให้กับเยอรมนีไป
รวมไปถึงโคปาอเมริกาในปี สองพันเจ็ด สองพันสิบห้า ปีที่แล้วนี่เองครับที่แพ้ให้กับชิลีในการดวลจุดโทษนะครับ
แล้วล่าสุดก็มาแพ้ชิลีอีกครับในโคปาอเมริกาฉลองครบรอบหนึ่งร้อยปี
ก็คือในปีนี้ที่จบไปเมื่อเช้าเนี่ยแพ้ให้กับชิลีอีกครั้งในการดวนจุดโทษก็ถือว่าเจ็บช้ำน้ำใจแบบสุดๆสำหรับเมสซี่นะครับ
ไปดูความสำเร็จของเมซี่กันหน่อยกับทีมชาติอาเจนติน่านะครับ
ซึ่งก็เกิดขึ้นเฉพาะการเล่นในทีมชุดเล็กครับโดยเขาพา
ทีมฟ้าขาวนะครับคว้าแชมป์โลกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีในปี สองพัน
และเหรียญทองฟุตบอลทีมชายในโอลิมปิกปักกิ่งเกมในปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนนะครับ
แต่เมื่อลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่แล้วเมซี่กลับเป็นได้เพียงแค่พระรองเท่านั้นครับ